สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมหลายคนบ่นค่ะว่าร้อนอบอ้าวเหลือเกินนะคะ แต่หลังจากนี้เราจะเปลี่ยนโหมด
ประเทศไทยของเราจะเข้าสู่โหมดฝนกระหน่ำทั่วทุกภูมิภาคค่ะบางพื้นที่เนี่ยท้องฟ้าปิดตลอดทั้งวัน
นะคะจากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภูมิภาคที่จะมีฝนตกหนักนะคะคือภาคอีสานค่ะภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ค่ะคุณ
บางพื้นที่เนี่ยมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะในขณะที่ทะเลนะคะฝั่งอันดามันค่ะจะมีคลื่นสูงมากกว่าฝั่งอ่าวไทยค่ะคุณผู้
เพราะฉะนั้นในระยะนี้นะคะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อน
เพราะว่าคลื่นจะสูงราว สองถึงสาม เมตรค่ะ
นอกจากนี้ลมทะเลเนี่ยยังหอบนำความชื้นมาปกคลุมทะเลทั้งสองฝั่งอีกด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นในระยะนี้ค่ะสิ่งที่ต้องควรระวังเลยคืออันตรายจากลม
แล้วก็หลีกเลี่ยงการออกในที่โล่งแจ้งค่ะเพราะว่าอาจถูกฟ้าผ่าได้ค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอินเดียค่ะ
เพราะว่าที่นั่นต้องเผชิญกับไซโครนพัดเข้าถล่ม
มีคลื่นสูงแบบนี้นะคะไซโครนที่ว่านี้คือไซโครนเตาะแต่ค่ะคุณผู้ชม
มีความรุนแรงระดับสูงมากนะคะพัดขึ้นฝั่งของรัฐคุชราชของประเทศอินเดียค่ะ
ทำให้มีเรือเนี่ยอับปางนะคะแล้วก็มีลูกเรือศูนย์หายไปกว่า เก้าสิบ รายค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ